ไปเที่ยวกันต่อค่ะคุณผู้ชมไปชมดอกไม้สวยดีกว่า
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแล้วอากาศมันก็ดีดินอุดมสมบูรณ์
ดอกกระเจียวบานเต็มทุ่งเลยที่จังหวัดชายภูมินะคะ
แต่ว่าไม่ใช่เราสามคนพาไปนี่เลยผู้สื่อข่าวเสียงดี
คุณยุธยาตุ้มมีพาเราไปนะฮะติดตามชมเลยค่ะ ออกไปหยิบหมอกชมดอกกระเจียวกันเถอะครับต้องไปสัมผัสด้วยสายตาตัวเองถึงจะรู้ว่ามันงดงามขนาดไหนอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ จะชมดอกกระเจียวไปแต่เช้าตรู่ดีที่สุดนะครับ
แต่ผมเลือกเดินไปที่จุดแรกคือลานหินงามหวังว่าจะชมพระอาทิตย์ขึ้น
แต่ก็เห็นไม่ชัดเพราะเมฆหมอกวันนี้บดบัง
แต่ไม่เสียเที่ยวแน่นอนเพราะภาพที่อยู่ตรงหน้า
ก็สวยงามแปลกตาด้วยลานหินรูปร่างต่าง
อยู่ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวมีหินทรายรูปแม่ไก่เหมือนไหมครับ
หรือจะเป็นปราสาทโบราณหินรูปถ้วยรางวัลฟุตบอลฟีฟ่า
อันนี้เหมือนมากๆ หรือจะเป็นหินรูปร่างแบบนี้
ซึ่งเกิดขึ้นมานานนับล้านปีแล้วครับ
จากนั้นก็ไปชมวิวที่ผาสุดแผ่นดิน
เป็นจุดสูงที่สุดของเทือกเขาพังเหย
ภายในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ตัวของแผ่นดินภาคกลางซุกเข้าใต้แผ่นดินภาคอีสานทำให้เกิดขอบยกสูงขึ้นแบ่งระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน
จึงเรียกบริเวณนี้ว่าผาสุดแผ่นดินอีสานนั่นเองครับ
มองไปด้านล่างจะเป็นพื้นที่ของลบบุรีและเพชรบูรณ์ บางวันก็มีทะเลหมอกตรงจุดนี้ด้วย
ภาพป่าสีเขียวกว้างใหญ่มองแล้วก็สบายตาสบายใจจริงครับ
ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังทุ่งดอกกระเจียวห่างจากผาสุดแผ่นดินไม่ไกลครับ
ภาพที่เห็นนี้เป็นคำตอบได้อย่างดีเลยว่ามาชมดอกกระเจียวควรมาตอนเช้าตรู่
เพราะหมอกกำลังสวยคู่ดอกกระเจียวสีชมพูอมม่วง
ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกบัวสวรรค์ก็อย่างที่เห็นเลยครับ
กระเจียวดูคล้ายกับดอกบัวอยู่ท่ามกลางสายหมอกเหมือนอยู่บนสวรรค์นั่นเอง
นักท่องเที่ยวจึงอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพประทับใจเหล่านี้
ทุ่งดอกกระเจียวที่เห็นนี้ออกดอกกว่าร้อยละสามสิบแล้วครับ
จากพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ไร่
สีของดอกกระเจียวตัดกับทุ่งย่าเพชรเขียวขจียิ่งส่งให้ดูโดดเด่นสบายตา
เพราะย่าเพกเป็นพืชที่ดอกกระเจียวต้องพึ่งพาอาศัยด้วยครับ
ถ้าไม่มีย่าชนิดนี้ต้นกระเจียวคงถูกกระแสน้ำชะล้างไปหมด
ที่เห็นนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นทั้งนั้นไม่ได้ปลูกเองนะครับ
แดดเริ่มสาดส่องมาแล้วนะครับทำให้สายหมอกก็จางหายไป
แต่ว่าดอกกระเจียวยังคงบานท้าทายให้นักท่องเที่ยวได้มาชมตลอดทั้งวัน
แล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณเดือนกันยายนเลยครับ
และนี่ก็คือความพิเศษของธรรมชาติที่รังสรรค์ไว้ให้พวกเราชาวโลกครับ
กระเจียวที่บานแล้วจะอยู่ได้ครึ่งเดือนปีนี้ฝนดีดอกกระเจียวก็ขึ้นเยอะ
ช่วงหลังออกพรรษาเป็นต้นไปจนถึงเดือนสิงหาคม
คาดว่าจะมีดอกกระเจียวขึ้นเต็มพื้นที่
และแม้ว่าการชมดอกกระเจียวเช้าตรู่คู่สายหมอกจะสวยงามที่สุด
แต่ตลอดทั้งวันก็เข้าชมได้ครับ
อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
มีรถรับส่งขึ้นไปชมให้เดินตามทางเดินที่จัดไว้ให้เท่านั้น
ไม่อย่างนั้นจะเป็นการทำลายธรรมชาตินะครับ